ขณะที่เทศกิจกรุงเทพมหานครตอนนี้เอาจริงจับกลุ่มผู้ค้า
ฉวยโอกาสเข้ามาขายของในพื้นที่นะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เทศกิจเขตพระนครกรุงเทพมหานคร
ก็ได้ลำเลียงสินค้าหลายรายการขึ้นรถกอล์ฟ
อย่างเช่นร่มตะกร้าโบสีดำ

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ยึดมาจากกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอย
ที่ได้ลักลอบนำสินค้าเข้าไปขายในพื้นที่ท้องสนามหลวง

เพื่อนำไปไว้ที่กองอำนวยการเขตพระนคร

กระทำผิดมาชำระค่าปรับและรับสิ่งของคืน
ซึ่งก่อนหน้านี้กรุงเทพมหานครเคยประกาศ
ห้ามนำสินค้าเข้ามาจำหน่ายในพื้นที่ท้องสนามหลวงแล้ว
แต่ก็ยังมีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าบางส่วน
ลักลอบนำสินค้าเข้ามาจำหน่ายอย่างต่อเนื่อง

เพื่อหารายได้เลี้ยงปากท้อง
ขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยพื้นที่โดยรอบพระบรมมหาราชวัง
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ระบุว่ายังพบข้อบกพร่องในการตรวจค้น
และคัดกรองประชาชนที่เข้ามาในพื้นที่
จึงสั่งการให้เพิ่มจุดคัดกรองย่อยอีก เก้า จุด เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด ส่วนในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ซึ่งเป็นวันที่สำนักพระราชวัง เปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเด
วันแรก และคาดว่าจะมีประชาชนเดินทางมาเป็นจำนวนมาก
จึงได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอกำลังสนับสนุนดูแลความปลอดภัย
และจัดทำบัตรคิวให้เพียงพอต่อจำนวนประชาชนครับ